โศกภาคการเมืองถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญที่เป็นกระบอกเสียงของภาคการเมืองนะครับ
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักไปเปิดใจของโฆษกภาคการเมืองน้องใหม่
โฆษกภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับซึ่งก็เป็นนักการเมืองหน้าใหม่ฮะ
กายพงเกษมสัตยาประเสริฐอดีตผู้ประกาศข่าวที่เพิ่งก้าวจากเวที
เพิ่งหันเหจากเวทีสื่อสารมวลชนนะครับเข้าสู่เวทีการเมือง

ปกติก็เคยแต่นั่งสัมภาษณ์คนอื่นเขาแต่วันนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์แบบเจาะลึกบ้าง
กับกายพงเกษมสัตยประเสริฐโฆษกพรรคไทยรักษาชาติใหม่แกะกล่องคนนี้
ผันตัวจากผู้ประกาศข่าวกระโดดเข้ามาลงชิมลางถนนสายการเมือง
ก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็นผู้ประกาศข่าว เอ่อเรื่องความเป็นกลางเนี่ยทางการเมืองก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ถึงแม้ในปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะเลือกข้างการเมืองชัดเจน แต่ว่าตัวผมเองตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา
ผมก็ไม่กล้าที่จะเผยความคิดทางการเมืองส่วนตัว ผ่านทางหน้าจอหรือว่าผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆมากนักนะฮะ
แต่ในเมื่อเราไปเปิดตัวกับพรรคไทยรักษาชาติ ซึ่งมีอุดมการณ์แล้วก็มีภาพการเมืองแบบหนึ่ง
มันทำให้เราเนี่ยเข้าไปเลือกข้างโดยปริยาย
แน่นอนต้องเป็นที่จับตาว่าทำไมทำไมกายถึงเลือกมาอยู่ใต้ชายคาทสชไทยรักษาชาติ
และอะไรมาจุดประกายความคิดให้เปลี่ยนอาชีพ
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยผมมีโอกาสพูดคุยกับนักการเมือง หรือว่า ลูกหลานนักการเมืองหลายท่าน
ก่อนจะมาทำไทยรักษาชาติเนี่ยผมมีโอกาสรู้จักกับบางท่านภายในพรรค
แล้วเรามีการพูดคุยกัน อุดมการณ์มันตรงกัน
เมื่อถามถึงมุมมองที่มีต่อการเมืองไทย
โศกคนรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้ก็ตอบแบบชัดถ้อยชัดคำว่า
เป็นคนที่สนใจการเมืองมาตั้งแต่เรียนอยู่ปีหนึ่งแล้ว
จึงไม่แปลกที่วันนี้จะเลือกเดินสายอาชีพนักการเมือง
อีกทั้งครอบครัวก็ไม่เคยปิดกั้น
และเปิดโอกาสให้เลือกเส้นทางสำหรับอนาคตด้วยตัวเอง
คือหลังจากนี้ผมไปทำการเมืองเนี่ยตลอดเจ็ดปีที่ผมอยู่ในวงการข่าวมาเนี่ย
มันช่วยเสริมสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างนะ
มันเป็นมันเป็นต้นทุนที่ที่ดีมากเลยในการพัฒนาต่อยอด

เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในชีวิตผม
ผมก็ทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวมาหลายช่องมาก
ในระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมานะอยู่มาตั้งสาม สามที่
ทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่ตัดสินใจ

แต่ว่าไม่เคยเข้ามาสั่งว่าผมจะต้องไปซ้ายผมจะต้องไปขวา

แหมสมเป็นคอการเมืองคนรุ่นใหม่ซะจริงค่ะคุณโคศก
อ้าวก็ขอเป็นกำลังใจให้โคศกน้องใหม่ในสนามการเมือง
เมื่อตัดสินใจเลือกที่จะเดินถนนสายนี้แล้ว
ก็ต้องรอดูกันยาวต่อไป
เพราะสนามการเมืองในยุค สี่จุดศูนย์
ไม่มีใครอย่างรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน